คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เหตุการณ์ที่พัทธลุงนะคะที่มีคุณตาวัยเจ็ดสิบ
ฆ่าผู้ชายอายุสี่สิบแปดเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไป
ขโมยสตังค์ยี่สิบบาทที่อยู่ในกระเป๋ากางเกง
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะ

คนก่อเหตุก็คือในเปรมยิ่งดำนุ่นอายุเจ็ดสิบสี่นะคะ
คนที่ถูกฆ่าตายคือนายสการชุมชัยโยอายุสี่สิบแปดนะคะ
ตำรวจสพควนขนุนก็สอบปากคำในเปรม
คนก่อเหตุในเปรมเล่าให้ฟังแบบนี้
ตอนเย็นค่ะตัวผู้ตายเนี่ยก็นั่งกินเหล้าบนแคร่ใต้ถุนบ้าน
พอกินกันเมาปุ๊บช่วงค่ำผู้ตายกลับไปบ้านของตัวเอง
อยู่ห่างจากบ้านของคุณตาเปรมวัยเจ็ดสิบสี่เนี่ยสามร้อยเมตร
พอตาเปรมหาเงินในกระเป๋ากางเกงอ้าวเงินหายไปยี่สิบบาทโมโหเดินตามผู้ตายนายสการนะคะเดินตามไปถึงบ้าน
เรียกหานายสการให้มาเปิดประตูพอนายสการเปิดประตูปุ๊บ
เปรมเข้าไปในบ้านนายสการก็นั่งบนโซฟาในบ้าน
เปรมถามเลยเงินยี่สิบบาทอยู่ไหน
นายสการบอกว่าไม่ได้เอาไปไม่ยอมรับต่อยกันก่อนนะคะ
ต่อยกันก่อนต่อยกันปุ๊บเงินยี่สิบบาท
หล่นมาจากกระเป๋าของนายสกันจริงจริง ตาเปรมโมโหนักมาก
ที่นายสการเอาเงินไปแล้วก็โกหกไม่ยอมรับ ครับ
คุณตาเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่เอาเท้ากระทืบ เอาเท้ากระทืบคอนายสการจนเขาล้ม โอ้โห อ่า
แล้วเตะซ้ำ ตาเปรมลากร่างของนายสการ ไปไว้คลองหน้าบ้าน อืม
จับหัวนายสการโขกปูนเป็นลานเชื่อมต่อกับท่อบล็อกระบายน้ำริมคลอง
ครับสองครั้งแล้วเอามือทั้งสองข้างกลิ้งร่างนายสการ
ให้ตกลงไปในคลองคลองลึกสองเมตรแล้วเดินกลับไปนอน
แคร่ใต้ถุนบ้านตัวเอง เนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่อะ โอ้โห ครับ
ทำอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ นี่ต้องไปงมศพกันขึ้นมาเนี่ย อ่า
พลตำรวจรีกฤษดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงบอกว่า
ก็ต้องแจ้งข้อหานักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพเคลื่อนย้ายศพนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนบ้านจริงเขาก็สนิทกัน
แต่มาเกิดเหตุสลดแบบนี้นะคะคือตำรวจบอกว่าก็น่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายนี้ตอนไปจับลุงเปรม
ตาเปรมอายุเจ็ดสิบสี่ยังนอนอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้านอะครับ
อายุก็เยอะแล้วอะตำรวจบอกว่าโอ้โหไปจับก็สะเทือนใจ
แก่แบบนี้ไปอยู่ในคุกอะนะฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนอีกฝ่ายก็เมาด้วยไงวัยสี่สิบแปดเมา
ก็เลยสู้ตาเขาไม่ได้เนี่ยก็เลยเสียชีวิตค่ะอืม
อ่า เสียชีวิตด้วยเงินแค่ยี่สิบบาทอะ
แต่สาเหตุมันก็คือความเมาแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ยค่ะ
ทั้งที่ทั้งคู่ก็มีศักดิ์เป็นญาติกันเป็นเพื่อนบ้านกันอย่างนี้